คุณผู้ชมฮะมีผู้ชายคนหนึ่งอะ
ถือไม้แล้วก็ฟาดไปฟาดมาวิ่งอยู่กลางถนนฮะ
ไม้เนี่ยยาวเป็นเมตรเลยนะหลายคนเขาก็กลัวนะครับ
เพราะผู้ชายคนนี้ไปก่อเหตุในการบุกเข้าไปบ้านของชาวบ้าน
แล้วก็ไปชกเจ้าของบ้านก่อนก่อนจะคว้าไม้เนี่ย
มาวิ่งไปมาบนท้องถนนตำรวจต้องพยายามจะควบคุมตัวนะครับ

แต่ไม้หรือจะสู้เหล็กง่ามได้ท้ายที่สุดถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
ผู้ชายคนนี้ลักษณะคล้ายคนเมาแล้วฮะเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่บ้านสามขาตะบนคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ต่อยเจ้าของบ้านเขาก่อนแล้วก็หยิบไม้ยาวเนี่ย
มาเดินถือไปถือมานี่จังหวะวิ่งข้ามถนนเนี่ย
โอ้โหเหมือนจะฟาดนู่นฟาดนี่ไปเรื่อยนะฮะ
แล้วทีนี้ครับชาวบ้านก็กลัวก็ต้องแจ้งตำรวจ

ผู้ชายคนนี้บอกว่าต้องการจะเดินทางไปเที่ยว

คือหลังจากตำรวจควบคุมตัวได้แล้วก็ถามว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ยนะฮะ
เขาบอกจะไปเมืองมุกไงจะไปเที่ยวตัวเมืองนะครับ

โดยเขาบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เมาไม่ได้เสพยานะครับ

ส่วนไอ้ไม้ที่ผมถือเนี่ยผมก็ถือไว้อย่างเดียวนะฮะ

ผมไม่ได้ถือมีดถืออะไรนี่นะมันเป็นแค่ไม้นะฮะ
แต่ตำรวจยังไงก็ตามตำรวจบอกนี่ก็เป็นอาวุธได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นกระเป๋าไม่พบเอกสารที่ระบุตัวตนนะครับ
ก็มีเพียงขวดเครื่องดื่มชูกำลังเปล่าและกางเกงยีนหนึ่งตัวนะฮะ
โดยนายเฉลิมราชภูทรอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของบ้านที่ถูกทำร้ายเนี่ย

บอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้เดินผ่านมาก็เลยทักทายนะทักไปก่อนนะฮะ
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่พูดไม่จาพยายามเดินเข้ามาที่บ้านนะครับ
ตัวเจ้าของบ้านเองนะฮะก็พยายามดึงแขนไว้
บอกจะไปไหนเข้าบ้านไปแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ชกหมัดเข้าที่หน้าเขาสามครั้งเลยนะฮะ
ก่อนที่จะหยิบไม้แล้วก็ถือฟาดอากาศไปมา
ทีนี้ตัวเจ้าของบ้านเองบาดเจ็บด้วยนะโดนชกไปสามที
แจ้งตำรวจแล้วก็เพื่อนบ้านเข้าช่วยกันจับกลุ่มตัวนะฮะ
ตำรวจควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปที่สพคำป่าหลาย
เพื่อตามหาญาติให้มารับตัวแล้วก็ตรวจสอบประวัติ
ว่าเคยเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดหรือไม่นะครับ